คุณผู้ชมมีชายพิการคนหนึ่งเขาขาขาด
เขาถอดขาเทียมแล้วก็ลงไปงมหอย

แล้วก็จมน้ำหายไปสองวันสองคืนหาไม่เจอนะครับ
เมียเองก็กอดขาเทียมร้องไห้ร้องห่ม
ด้วยความแบบอยากจะให้เจอครับ

จากที่สองวันไม่เจอไม่มีวิแววใดทั้งสิ้น
พอทำพิธีศพลอยขึ้นมาซะอย่างนั้นครับ
จากเหตุการณ์ที่นางอภิญญาอักษรอายุสามสิบแปดปี
ยืนร้องไห้กอดขาเทียมแล้วก็เสื้อผ้าของสามี
ก็คือนายชะลอชัยน้อยอายุเท่ากันคือสามสิบแปดปี
นาขาพิการ เขาถอดขาลงไปงมหอยกับเพื่อนที่แม่น้ำ
เกิดผิดพลาดคุณผู้ชมจมหายไปกับกระแสน้ำที่บริเวณใต้สะพานเพชรเอิม
ในอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี
กู้ภัยก็ไปดำน้ำค้นหากันสองวันคุณผู้ชมก็ไม่เจอสักที
กระทั่งเมื่อวานพระครูรัตนโชติยามรักพระเกจิชื่อดังเป็นเจ้าอาวาสแล้วก็เจ้าคณะตำบลวังตานครับ
เขาเดินทางมานำกระทงเสี่ยงทายมาปล่อยลอยไปตรงจุดที่เขาหายไป
โดยกระทงเนี่ยลอยไปหยุดตรงจุดจุดหนึ่งในแม่น้ำ โดยทางท่านพระครูบอกว่านี่แหละจุดนี้แหละ
มันมีกอไผ่กับต้นยางใหญ่จมอยู่ใต้น้ำและเป็นจุดที่ผีพรายอยู่ตรงนั้น
เพราะว่าปีที่แล้วเนี่ยมีหนุ่มต่างถิ่นไปงมหอยแล้วก็จมน้ำตายจุดนี้จุดเดียวกันเป๊ะเลยครับ
ทางพระครูก็บอกว่าอ้าวเมียเมียให้เมียเนี่ยทำกระทงที่มีหุ่นคนกับเครื่องเส้นไหว้เนี่ยไปวางที่บริเวณท่าน้ำที่วัด
และให้เมียเนี่ยไปจุดทูปขอเข้ามาลาโทษเจ้าที่เจ้าทางเจ้าแม่ย่านางตรงนั้นบอกผีพายใต้น้ำซะ
แล้วก็เอา มะนาวโยนลงไปในน้ำเพื่อเป็นการล้างอาถรรพ์
พอทำตามที่พระครูบอกแป๊บเดียวคุณผู้ชมศพลอยขึ้นมาต่อหน้าต่อตาเลยครับ
อืดขึ้นมาตรงนั้นเลยนะฮะที่บริเวณท่าน้ำของวัดตรงจุดที่วางกระทงแล้วก็โยนมะนาวครับ
ทุกคนก็ประหลาดใจมากกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นเพราะว่าอ้าวก็ดำน้ำงมหาอยู่สองวัน
ไม่เจอ ไม่เจอตรงนั้นก็งมแล้วก็ไม่เจอสุดท้ายขึ้นมาจากการทำพิธีไปฟังเสียงของพระครูท่านนะครับ
อาถรรพ์เนี่ยตรงเนี้ยปีต่อปี เริ่มต้นตั้งแต่พศ ยี่สิบก่อนลงตรงนี้
แล้วก็ทีมาเลยรู้เป็นอะไรแล้วก็สวดมนต์ทุกเช้าทุกเย็นเนี่ยไม่น่าจะเป็นอย่างนี้
ถรรพ์มาก มันมีพายน้ำอยู่ตรงนี้เขียวปึ๊ดเลยล่ะ แล้วหน้าน้ำ
เรียกว่าคนคนที่มาหาหอยประจำหาปลาประจำโดนทุกปี ประจำแม่น้ำเส้นนี้ไม่รู้เป็นอะไร
ชอบเบียดเบียนคนไม่กลัวบาปกลัวกรรมหรือเปล่าก็ไม่รู้อยู่ไม่ต้องไปไหนหรอก
ติดก็มีกอไผ่สองสองสามกอได้ลงตรงนั้นก็มีต้นยางอีกด้วย
มันก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับตอนนี้ศพก็อยู่ที่โรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวภรรยาของผู้ตายก็จะนำศพ